สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาติดตามข่าวเศรษฐกิจกันต่อกับผม
ทัศนัยโค้ทองในช่วงเช้าวันนี้ครับคุณผู้ชมครับตลอดหลายปีที่ผ่านมา
ถ้าเราได้พูดถึงเรื่องของสุขภาพหรือว่าการรณรงค์เรื่องของสุขภาพ
การสร้างความรับรู้ความเข้าใจในครอบครัว เราจะได้ยินชื่อหนึ่งดังขึ้นมาคือสสสนะครับ
กองทุนสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพหรือสสส.
มุ่งมั่นครับในการส่งเสริมสุขภาพของคนไทยให้มีคุณภาพดีขึ้นมาตลอด

อะไรคืออนาคตที่สสจะทำ

และวันนี้ผมได้รับโอกาสดี
จากท่านดรสุปรีดาอดุญญานนท์ครับ

หรือสสมาพูดคุยกันถึงงานนี้

งานที่เราพูดถึง สิบห้า ปี สสส.

ประชาชนคนไทยจะได้รับรู้อะไรบ้างครับ

ที่สสครบ สิบห้า ปีนะครับ

ก็คือการสรุปรวบรวมเรียบเรียง

แล้วก็ผลของการเกิดนั้น

สอสอเองเป็นองค์กรแบบใหม่นะครับ
ในประเทศไทยที่ตั้งขึ้นมาเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว

ทำงานด้านสุขภาพมานานแล้วล่ะครับ
แต่ว่ารูปแบบของการเจ็บไข้ได้ป่วย
เรื่องของสุขภาวะผู้คนมันเปลี่ยนไป
ยุคหลังเนี่ย เชื้อโรคไม่ได้เป็นจำเลย
สำคัญของการเจ็บการตายต่อไปแล้ว ใช่ครับ
อันเบอร์หนึ่งเราเป็นมะเร็งหลอดเลือดหัวใจ
เบาหวานอุบัติเหตุต่าง

ทุกภาวะเหล่านี้ให้เกิดสุขเนี่ย

สอสอก็ถูกสร้างขึ้นแล้วเติมเข้ามา
อีกเรื่องหนึ่งคือเราเองก็เป็นองค์กรที่

การสร้างสุขภาพซึ่งมีน้อยอยู่แล้ว
ทุกวันนี้เราใช้เงินเพื่อการรักษาพยาบาลมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของค่าใช้จ่ายภาครัฐที่ลงทุนไป ส่วนสร้างภาพมีอยู่นิดเดียวแล้วก็สสเองเนี่ยกฎหมายให้เราจัดเก็บภาษีเพิ่มจากสินค้ ครับอืม
ทำลายสุขภาพสำคัญสองตัวคือสุราและยาสูบ

ก็เป็นกองทุนขึ้นนะครับ แล้วก็มาทำงาน
สอสอไม่ได้ทำงานด้วยกำลังตัวเองแบบราชการนะครับ
แต่ว่าเราเองเป็นผู้สนับสนุนให้ทุกภาคส่วนในสังคมไทยทำงาน
ซึ่งทุกวันนี้ปีหนึ่งเราประมาณ สามพัน โครงการ ครับ
ปีที่ผ่านมาเราทำงานร่วมกับ คนที่ลงมือทำงานเนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน นะโทษทีครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน องค์กร อืม

ฉะนั้นโอกาสนี้เองครับเราจะสรุปรวบรวมเรียบเรียง
การเป็นสสสวิธีทำงานแบบสสและผลงานที่เกิดขึ้นครับ ครับ
ทีนี้บทบาทของสสรวมทั้งเรื่องของการรณรงค์ที่ผ่านมา
มันสร้างผลอย่างไรให้กับประชาชนสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมอย่างไรบ้างครับ
อย่างที่บอกครับงานสอสอไปที่ต้นเหตุของการเกิดปัญหานะครับ อืม
ยกตัวอย่างที่มาของรายได้เราจากสุรายาสูบเนี่ยชัดเจนนะครับ
ยาสูบหรือบุหรี่เนี่ยเอ่อเริ่มลงละก่อนตอนสสตั้ง
ทั้งผ่านการสนับสนุนวิชาการนโยบายสำคัญสำคัญที่ดูแลการควบคุมไม่ให้การสูบการดื่มเนี่ยเต็มที่หรือ
แล้วก็รวมทั้งการรณรงค์สื่อสาร คุณทำร้ายฉันทำไมดึงให้ประชาชนเข้ามาทวงสิทธิ์ของตัวเองนะครับครับ อืม
ตอนนี้ก็เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับที่การสูบบุหรี่ของคนไทยลดลงต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วก็ในเรื่องเหล้าเนี่ยเมื่อเกิดสสเนี่ยอัตราการบริโภคพุ่งขึ้นมากเลยครับ
กราฟชันมากเลย แล้วก็ เราเองต้องเริ่มมือลงมือทำงานกับสถานการณ์ที่แย่ลงแย่ลงนะครับ ครับอืม
แล้วก็ใช้เวลา ห้า ปีแรกในการ จนจนพบจุดว่าสำคัญเองเนี่ยเรื่องของเหล้าเป็นเรื่องของสังคมวัฒนธรรมสูงเลย
ถ้าจะเห็นการลนลงในเทศกาลเข้าพรรษา
คือทำตลอดไม่ว่าจะเป็นข้าวพรรษาสงกรานปีใหม่ทั้งหมด ปีใหม่
กระทั่งรับน้องนะครับ เด็กรุ่นใหม่จะถูกกรอกเหล้า

เราก็ต้องไปเคาน์เตอร์ไป แก้วัฒนธรรม

ใช่ครับแล้วก็ในงานบุญงานศพ

เล่าเท่ากับแช่งใช่ไหมครับ
นั่นคือกระเช้าของขวัญ ที่จะมีเหล้าเป็นประธานอยู่บน กระเช้าก็ ใช้วิธีคิดแบบเราเรื่อง วันมงคลไม่ควรให้สิ่งอัปมงคล ให้เหล้าเท่ากับแช่ง เป็นต้นนะครับครับ อืมครับ อืม
นี่เป็นสองตัวอย่างของของเรื่องนี้ยังมีเรื่องอื่นๆไหมครับเรื่องของทาง สุขภาวะทางเพศ
เราพูดถึงการที่คนพิการจะมีชีวิตอิสระได้
เพราะนั่นคือเงื่อนไขของการที่เขาจะพ้นทุกข์นะครับ
หรือมีสุขภาวะ แล้วก็จนถึงการช่วยให้เกิดการมีงานทำ เป็นต้นนะครับครับ
แล้วก็เชิงพื้นที่เชิงองค์กรมีทั้งนั้นครับ
องค์กรสร้างสุขที่คนทุกวันนี้ครึ่งหนึ่งของเวลาตื่นอยู่ที่ที่ทำงาน
นะครับถ้าที่ทำงานไม่เอื้อให้สุขภาพดีเนี่ยไปไม่รอดนะครับ
หรือว่าในชุมชนก็ทำนะครับเรามีตำบลที่เขามาร่วมทำงานกับเรา
เรียกว่าตำบลสุขภาวะเนี่ยมากกว่า สองพันแปดร้อย ตำบลทั่วประเทศ ครับ
ประชาชนจะได้เห็นอะไรเราจะมีการจัดอะไรเริ่มเมื่อไหร่แล้ว
มีการเคลื่อนไปจัดในพื้นที่ใดบ้างครับ

ใกล้ๆสมาคมธรรมศาสตร์นะครับ

ในนั้นเรามีนิทรศการที่มีอยู่เจ็ด
รวมทั้งเรื่องวิธีทำงานของเรา เรื่องของการตลาดเพื่อสังคมที่ได้ผล
แล้วก็บทบาทของสอทอในระดับโลก
ซึ่งได้รับการยกย่องแล้วก็มีผู้มาดูงานเราปีละมากกว่า สามสิบ ประเทศ
แล้วก็เป็นต้นแบบให้เกิดองค์กรแบบเดียวกันในประเทศต่าง
มีอย่างอาจารย์ประกิตมีอย่างคุณทรงกฎบางยี่ขันมีอื่น

มากเลยนะครับ แล้วก็โดยรวมครับพรุ่งนี้เนี่ยตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
แต่ว่านิทรรศการจะคงอยู่ไปตลอดปีข้างหน้า แล้วเราจะย่อส่วนนิทรรศการไปสัญจร
พบกับนำเสนอต่อประชาชนทั่วประเทศต่อไปครับ
ครับคุณผู้ชมสนใจพรุ่งนี้ไปได้ครับที่ศูนย์ของสสสที่ซอยงามดูพรี
แต่ว่าพอจบแล้วก็ยังคงเดินทางไปชมกันได้ แล้วก็จะมีการเคลื่อนต่อไปในหลาย ๆ พื้นที่ทั่วประเทศด้วย
วันนี้ต้องขอบคุณทางสสสที่มาพูดถึงโครงการดีให้เราได้ชมได้ฟังกัน
แล้วก็ร่วมกันสร้างสุขภาพนั้นให้ดีต่อไปกับอนาคตของคนไทยครับ
วันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณท่านดรสุปรีดาอดุญญานนท์ครับ
ท่านเป็นผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพหรือสสสนะครับ